สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เกษตรกรในหลายพื้นที่ของประเทศไทยเริ่มมีการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรแล้วนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาสำคัญก็คือปริมาณน้ำตามแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่าง
ตอนนี้ค่อนข้างน้อยนะครับจึงไม่เพียงพอที่จะใช้ในการเกษตร
รวมไปถึงเรื่องของสภาวะภัยแรงซึ่งถือว่าเป็นปัญหาสำคัญเลยทีเดียว
ที่เกษตรกรจะต้องเตรียมรับมือแน่นอนครับปัญหาภัยแรงเหล่านี้มาพร้อมกับความหนาวเย็น
มาเยือนเมืองไทยของเราตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา
และตอนนี้หลายพื้นที่ครับยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง
พบว่าจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ครับกำลังปานกลางจากประเทศจีน
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยจุดแรกที่จะได้สัมผัสมวลอากาศเย็นระลอกใหม่นี้ก็คือบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
แน่นอนครับถ้าหากบริเวณดังกล่าวนั้นมีความชื้นเพียงพอก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับ
จากปัจจัยเรื่องของมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่จะแผลลงมานี้แล้ว
อีกหนึ่งปัจจัยครับที่พัดเข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเราตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
นั่นก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับถือว่าเป็นกระแสลมที่มีกำลังแรงและรวดเร็ว
แต่กระแสลมดังกล่าวครับเคลื่อนที่ในระดับสูงนะครับสูงจากพื้นดินประมาณ ห้า กิโลเมตร ดังนั้น
คนที่อยู่บนพื้นดินจึงไม่สามารถที่จะสัมผัสกระแสลมดังกล่าวได้
ปัจจัยนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่เหนียวนำเอากระแสลมเย็นนั้นมาเยือนเมืองไทยของเรา
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
ยังมีโอกาสที่จะได้สัมผัสอากาศเย็นต่อไปนะครับ
โดยหลังจากนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะลดต่ำลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
นี่แหละครับคือหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่นำความแห้งแรงมาเยือนเมืองไทยของเรา
ความชื้นที่น้อยแบบนี้ทำให้ตอนนี้หลายพื้นที่นั้นประสบปัญหาภัยแรงเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
คุณผู้ชมครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเมืองในของเรานั้นมีการแบ่งฤดูแล้งออกเป็นสองช่วงหลักๆด้วยกันนะครับ
ช่วงแรกก็คือช่วงฤดูหนาวต่อเนื่องฤดูร้อนซึ่งเริ่มตั้งแต่ครึ่งหลังของเดือนตุลาคม
จนกระทั่งเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม
บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลงครับ
ซึ่งภัยแรงลักษณะนี้จะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ส่วนช่วงที่สองก็คือช่วงกลางฤดูฝนประมาณปลายเดือนมิถุนายน
ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมจะมีฝนทิ้งช่วงเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งภัยแรงลักษณะนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะท้องถิ่น
หรือว่าบางบริเวณเท่านั้นแต่บางครั้งก็จะเกิดกินพื้นที่เป็นวงกว้าง

เกิดฝนทิ้งชั่วในช่วงเดือนมิถุนายน

พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากภัยแรงมาก
ก็คือบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง
เพราะว่าเป็นบริเวณที่อิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

และถ้าหากปีใดไม่มีพายุหมุนเข็ดร้อนเคลื่อนที่ไปในแนวดังกล่าว
ก่อให้เกิดภัยแรงรุนแรงมากขึ้น

ยังมีพื้นที่อื่นที่มักจะประสบปัญหาภัยแรงเป็นประจำดังนี้นะครับ
ในเดือนมกราคมพื้นที่ที่จะมักประสบปัญหาภัยแรงรุนแรง
ได้แก่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน

บริเวณฝนแรงก็ได้แก่พื้นที่ภาคอีสานภาคกลาง

ในขณะที่เดือนมีนาคมและเดือนเมษายน
จะเกิดภาวะฝนแรงได้ทั่วประเทศนะครับ
เว้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยในเดือนเมษายน
ส่วนในเดือนพฤษภาคมก็จะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ

ในช่วงเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม

ภัยแรงนั้นถือว่าเป็นภัยที่เมืองไทยของเรา

ภัยเหล่านี้ก็จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ

รวมไปถึงความรู้นั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวเพื่อที่จะลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุด
เพราะว่าภัยเหล่านี้นั้นเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดนะครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ